คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มกันที่คุณแม่สุดสวยสุดสตรองด้วย
สำหรับซาร่าคาซิงกินี่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเปิดตัวหวานใจ
โปรไฟล์เลิศเวอร์นะคะทั้งหล่อด้วยแถมพุ่งดีกรีไฮโซด้วย
บอกว่ารวยอยู่ไม่น้อยเลยนะสำหรับไฮโซหนุ่มคนนี้นะคะ
มีชื่อว่าคริสเตียนซึ่งหนุ่มคนนี้เนี่ยเข้ามาดูแลหัวใจ
แถมอินเลิฟหนักถึงขั้นที่ผู้ชายเนี่ยเตรียมขอแต่งงาน
ล่าสุดฝ่ายชายกลับถูกอดีตคนรักเก่าออกมาแฉแรง
อ้างว่านุ่มคริสเตียนไม่ได้รวยแล้วก็เพอร์เฟคตามที่อวดสื่อ
ทั้งเจ้าชู้แถมยังยืมเงินเธอแบบไม่คืนอีกด้วย
เจอประเด็นแรงซัดเข้ามาโครมใหญ่แบบนี้คุณแม่ซาร่า
จะมาชี้แจงว่าอย่างไรไปฟังกันเลยจ้า
ที่ซาร่าทราบมาก็ที่บ้านเขาก็ค่อนข้างกังวล
กับข่าวที่ออกมาก็อาจจะมีการดำเนินตามกฎหมายอะไรอย่างนี้ค่ะ

เรารู้จักกันมาค่อนข้างนานแล้วเราเป็นเพื่อน
กันมาก่อนนะคะ เราก็เลยค่อนข้างที่จะรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาเป็นอย่างดีค่ะด้วยที่ซาร่ารู้จักเขามาไม่ไม่เคยเจอพฤติกรรมแบบ

มันมีข่าวอะไรแบบนี้แล้วมันกระทบที่บ้านเขา
ซึ่งซาร่าก็รู้สึกไม่ดีที่เราทำให้พ่อแม่เขาไม่สบายใจ
เราก็เลยเหมือนแบบเลือกที่จะปิดไอจีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ช่วงระยะหนึ่งเพิ่งเปิดเมื่อวานเพราะว่าเหมือนพอได้คุยกับที่บ้านเขาแล้ว

เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้เป็นเรื่องภายในก่อนแล้วกันค่ะ

ชื่อบัญชีว่าคริสเตียนสามอันเดอร์สกอร์
ซึ่งในไอจีนี้เนี่ย

แล้วก็มีผู้ติดตามเพียงแค่สิบกว่าคนเท่านั้น
คือไม่รู้ว่าเป็นบัญชีที่สร้างขึ้นมาใหม่อะไรยังไงหรือไม่นะ
แต่ว่าซาร่าเองยืนยันว่าเขาไม่ได้คิดจะมาหลอก
แล้วคนที่ออกมาแฉเนี่ยก็ไม่ใช่แฟนเก่าของหนุ่มคริสเตียนด้วย
เพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ศึกษากันมาก่อนแล้วเนาะ
ประเด็นเรื่องงานแต่งงานของซาร่านะคะ
ว่าจะแต่งงานหรือเปล่าเธอตอบกลับด้วยนะว่า
Soon นะคะก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้นักข่าว

คือถ้ามันไม่มีมูลหรือว่ามันไม่ชัวร์
ผู้หญิงก็จะไม่ออกมาพูดแบบนี้